คุณผู้ชมคะไปลุ้นไปเอาใจช่วย
ลูกหมาเป็นหมาจรจัดคุณ สอง เดือนเอง โดนอะไรฮะ
มันติดอยู่ในกองที่เป็นเสาไฟฟ้าเอามาวางเรียงกัน
เขาติดอยู่ในนั้นมาสี่วันแล้วนะแล้วก็ร้องใหญ่เลยค่ะ
คืออยากให้คนเข้าไปช่วยแล้วก็มีคนใจบุญ
เอารถเครนไปยกเจ้าเสาไฟนี้ออกมาแล้วเอาเดี๋ยวไปลุ้นกันหน่อยนะคะ

มันเรียงต่อกันแล้วมันสูงค่ะคุณผู้ชม
มันร้องอยู่แบบนี้เป็นสุนัขสีขาว
เป็นตัวเมียนะคะอายุสองเดือน
ดูสิไปติดอยู่ในซอกแบบนี้น่าสงสารน่าสงสารนะ
คุณผู้ชมเป็นที่เก็บเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าเกาะคาที่บ้านม่อนหินแก้ว
ตำบลวังพร้าวอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางเนี่ยชี้จุดแบบเนี้ย
ว่ามันอยู่ในนี้มาสี่วันแล้วอะค่ะโดยนายกฤษธรรมสุภาอายุสี่สิบสองปี
เป็นคนที่พบลูกสุนัขเป็นคนแรกก็พาผู้สื่อข่าวเลยบอกว่า
มาดูหน่อยมาดูหน่อยตรงนี้บริเวณกองเสาไฟฟ้าเนี่ย
แล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังนะคะบอกว่าลูกหมาจรจัดตัวนี้เนี่ย
มันหายจากบริเวณที่เคยอยู่ประจำไปหลายวันเลย
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพี่กริจเขาก็มาได้ยินเสียงไง
ได้ยินแต่เสียงนะเสียงมาจากไหนเสียงมาจากไหนฮะ
ส่องดูโอ๊ยนอนดูก็แล้วไปก้มดูอ้าวนี่ฉายไฟเข้าไปดู
เห็นเป็นลูกหมาสีขาวเนี่ยมันติดอยู่แบบนี้ค่ะ
ตอนแรกพี่กริจเขาก็เข้าใจว่ามันคงจะคลานออกมาได้เอง
พยายามที่จะมุดออกมาได้เองทีนี้เวลามันผ่านไปเรื่อยคุณ
ก็ออกมาไม่ได้สักทีนึงคิดว่าตัวเนี่ยคงติดอยู่กับตัวเสาอะ
น้องชายของคุณกริจเนี่ยก็โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือในเพจลำปางซิตี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะวันนี้เลยก็มีผู้ใจบุญ
เป็นเอกชนใจบุญนะคะเขาก็เอารถเครนขนาด ยี่สิบห้า ตันเนี่ย
มาสองคันแบบนี้มาช่วยกันยกเสาไฟฟ้าเนี่ยออก
แล้วต้องค่อยทำด้วยความระมัดระวังด้วยนะ ใช่
เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันมันเกิดมันพลาดจังหวะพลาดนิดเดียว
เกิดเสาไฟมาล้มแล้วก็มาทับน้องหมาเนี่ยนะคะจะเป็นอันตราย
ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ ระหว่างการช่วยเหลือนะคะขอให้ช่วยมาได้เร็วๆนะ ครับครับ